ให้ดูให้เตือนเอาไว้นะคุณผู้ชมเรื่องเครื่องกั้นตรงทาง รถไฟ อันนี้เกิดขึ้นตรงนี้เลยถนนเพชรบุรีใกล้ๆกับอโศกเนี่ยแหละค่ะ ดูกันหน่อยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคะ อ้อ อา เออ ๆ

อธิบายเหมือนกันเนี่ยได้อย่างงี้แค่ไปส่งต้องกันแล้วเหรอก็ออย่างนึกเดี๋ยวจะถึงแล้ววงแดงของรถไฟอ่ะนี่แหละเป็นเป็นเป็นความ
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุนะ บางทีไม่อยากจะเรียกอุบัติเหตุนะ อา
ใช่เนี่ยรถไฟกำลังมาอันนี้แค่อีพีหนึ่งนะพี่เบิร์ตอ่า
กลายเป็นว่าอะไรคนเอาเอาคลิปนี้มาลงในติ๊กต๊อก
ทีนี้มอเตอร์ไซค์ไปเป็นพรวนเลย ใช่มันกลายเป็นคนที่ เห็นคนหนึ่งทำไง
แล้วก็ทำตามกันไงฝ่าฝืนเหรอมักง่ายเหรอไร้ระเบียบเหรอ
นี่ค่ะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา
มีคนเจ็บคนตายแล้วยังไงจะต้องมานั่งแบบ
เอาอันนี้มาถอดบทเรียนถอดบทเรียนกันอย่างนี้เหรอคะ?
เมื่อกี้พี่น้ำแข็งพูดมานี่ใช่หมดเลยนะอะไรนะไร้ระเบียบ มักง่าย อืม
ไม่กลัวตายอีกอย่าง เออ อะเตือนภัยกันไว้นะคะคุณผู้ชม
อย่าละเลยนะเห็นแล้วแหละว่ามันมาก็จอดก็รอหน่อยค่ะครับ